คุณผู้ชมคะอย่างที่บอกไปช่วงที่แล้วว่า
วันนี้เดี๋ยวจะพาไปติดตามอีกหนึ่งประเด็นดราม่า

คือมีคนไปเห็นเธอโพสต์รูปภาพ
แล้วก็เขียนข้อความบรรยายที่ค่อนข้างซึ้งถึงคุณแม่
ก็เลยสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ

เหมือนแบบเพิ่งร้องไห้เสร็จอะไรประมาณนี้นะคะ

เขามีการโพสต์รูปขณะที่เธอจับมือคุณแม่เล็กอยู่

คล้ายกับคนเพิ่งผ่านการร้องไห้มาเนอะ
พร้อมกับข้อความเชิงตัดเพราะว่า
เวลาเศร้าไม่ว่าเรื่องใดแม่จะบอกเสมอว่าอย่าร้องไห้
แต่คนที่เราไปแคร์ไปรักเขากลับอยากเห็นเราร้องไห้
อยากเห็นเราทุกข์แล้วเราก็เชื่อเขา
ขำที่มนุษย์อย่างฉันโง่ได้ขนาดนี้
ชาติหน้ามีจริงขออธิษฐานให้มีปัญญา
และขอให้เป็นคนดีของแม่แบบที่แม่ไม่เสียใจในลูกคนนี้เลย
ค่อนข้างดราม่ามากนะคะสำหรับข้อความที่โพสต์ลงไปนะคะ
ซึ่งภายหลังคุณตั๊กเขาก็มีการลบโพสต์ดังกล่าวนี้ทิ้งไปค่ะ

เพราะว่าชาวเน็ตเขาตาไวมือไวแคปภาพเอาไว้ทัน
ซึ่งต่างก็แสดงความคิดเห็นแล้วก็ความเป็นห่วงว่า
ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับสาวตั๊กกันแน่นะ
วิสองวิก็แคปทันจริงขึ้นมา
มันไม่ใช่แบบสิบคนเนอะมันเป็นร้อยเป็นพัน
พอตั้งปุ๊บเขาโพสต์อะไรปุ๊บเด้งมาหาเราเลย

ช่วงนี้น่าจะยังอยู่ในช่วงที่ยังไม่อยากพูดอะไรมากนะ
รวมถึงเรื่องของคุณแม่ที่กำลังป่วยด้วย